ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
ครับผม คุณมาทำไมวันนี้มาแทนใคร

ไปให้ไปอยู่นะรายการนั้นดีแล้ว

โหนรายการห้อยโหน รายการห้อยโหน

คุณผู้ชมที่ไลน์มาชอบบอกว่าเป็นสามีภรรยากัน

เวลาดูเรารู้ว่ามันทะเลาะกันด้วยความรัก

ดวงเรา วันไหนเราดวงดีเขาก็อยู่กับเรา

ดวงไม่ดีปุ๊บด่างแต่คำแรกเลยครับ
ด่าตั้งแต่คำแรกเลยอีชาวอีบ้าอีนุ้ยนี่

วันนี้ขอต้อนรับพิธีกรรับเชิญ
เมื่อวานนี้เราได้มีการเล่าข่าวเรื่องแปะหวย
คุณย่า คุณย่าเครียดมาก
หลานสาวเอาไปทำเล่น
ว่าคุณย่าถูกลอตเตอรี่สามสิบล้านใช่ไหมหกใบ
ปรากฏว่าวันนี้คุณขากองสลาก

กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด

แล้วอยู่ในไลน์กลุ่มด้วยนะแต่คนอื่นมันดึงออกมา
แล้วก็โชว์ภาพตัดแปะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่๑
งวดที่เมื่อวันที่หนึ่งกันยานะห้าใบสามสิบล้านเนี่ยท่านผู้ชมค่ะ
จากกรณีนั้นเนี่ยนะคะที่แชร์ภาพกันน่ะ
คือคุณย่าชื่อนางหลวนธนันชัยเป็นคนจังหวัดพยาว
ว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง สามสิบ ล้านบาทเนี่ย
เป็นเรื่องโอละพ่อเพราะว่าหลังหลานสาววัยสิบสามปี
บอกว่าเป็นผู้ตัดแปะภาพทำให้เป็นการหลอกยาย

ก็เลยเป็นเรื่องขำขำกันไป

ปรากฏว่ามันเป็นความผิดตามกฎหมาย

คือเรื่องของเขาคือพ่อน่ะซื้อลอตเตอรี่มาเยอะ
ตัวเองก็บอกว่าปรากฏว่าพ่อไม่ถูกเลยสักใบหนึ่ง
เด็กก็มีความสามารถค่อยตัดทีละตัวทีละตัวมาต่อต่อ

เขาเอาฝ่ายนิติกรฝ่ายกฎหมายเลยนะครับ

ไปแจ้งความกับภูมิกับการเนี่ยพันธุ์ตำรวจ
เอกสุธีมาริกมาเนี่ยนะฮะ
บอกว่าเรื่องนี้เป็นความผิดพรบคอมพิวเตอร์

เนื่องจากกังวลว่าจะกระทบความเชื่อมั่นในการพิมพ์ของกองสลาก
ฉันละกุ้มใจจริงเลยทำให้กองสลายความเสียหาย
จากหลักฐานที่กองสลากนำมาเข้าข่ายความผิด

มาตราสิบสี่วงเล็บหนึ่งแต่ละละเอียดไหม

นำข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์

ไม่แต่เขาเด็กไม่ได้ทำไงมีคนเอาไปใช้
เด็กเป็นเยาวชนยังไม่ได้โดนอะไรหนักหนา
คือเขาบอกว่าเขาทราบว่าเป็นเจตนาหยอกล้อ
เขาทราบเขาไม่ได้เขาไม่ได้แบบว่าโหมกระหน่ำไปแบบว่าทำเรื่องใหญ่
แต่ภาพที่หลุดออกมานั้นมันสร้างความเสียหาย

ให้กับกองสลาก ใช่มันกลายเป็นไปเข้าเรื่องกฎหมายนี้
คือกฎหมายเนี่ยเขาไม่มีอรุมอร่วยอือฮืออือฮือกับเรา

แต่เขาก็จะให้กรณีนี้เป็นตัวอย่างคุณมดดำ
ต่อไปนี้คุณจะมาตัดแปะฉันเอาอันนู่นอย่างอื่นมาใส่
ฉันไปลงไม่ได้นะฉันก็ฟ้องได้เหมือนกัน

ไม่เพราะอะไร เพราะอะไรไม่เล่นลอตเตอรี่

เขาบอกนี่นะฮะให้บอกเอาไว้เลยนะคะว่า
เป็นเคสตัวอย่างให้ประชาชนทำอย่างนี้อีก
เพราะตอนนี้เนี่ยนะคะมันเป็นปัจจุบันมีกฎหมายเกี่ยวกับ
พรบคอมพิวเตอร์ใช้แล้วค่ะคุณ

คือคนเอามาต่อกันไงเอาดึงออกมาโพสต์ต่อ

แต่ตอนที่โพสต์ที่แรกในกลุ่มไลน์ครอบครัวนะ

กลายเป็นยุ้ยทันทีเลยครับผม

ที่เขาบอกว่าถูกหวยแล้วถูกถีบรถจนเสียชีวิตนั่นเรื่อง
บอกว่าเขายังไม่ได้ขึ้นขึ้นไม่ได้อยู่แล้ว
คือเขาทำสนุกทางกองสลากเขาก็ทราบค่ะ

ก็คือกันคนอื่นทำด้วยนะฮะเป็นเคสตัวอย่างแบบนี้ นะฮะ

ข่าวเกี่ยวกับศาสนาเนี่ย
ทุกวันนี้เรารู้สึกว่าเสื่อมลงเสื่อมลง

รวบโล้นคาวัดค้าไอซ์เสพกามห่มผ้าเหลืองเนี่ย
ไม่ใช่พระแต่ห่มผ้าเหลืองแค่ตบตาคน
อ๋อไม่ได้เป็นพระ
คือตำรวจเนี่ยบุกจับพระลูกวัดนะฮะอาศัยจีวรบังหน้า
แต่เบื้องหลังเนี่ยทำตัวเป็นพ่อค้าขายยาเสพติด
พบไอซ์ซุกซ่อนอยู่ตามจุดต่างในกุฏิด้วยนะคุณนะฮะ
ทำไมทำไมเข้าไปอยู่ในกุฏิ ได้อะ แล้วก็ใน ที่สุดก็ ยอมรับว่าก็ซื้อมาจากเอเจนต์นั่นแหละ
อืมนะฮะคือในที่สุดตำรวจบุกรวบ

มีด้วย เรียกว่าจอมผ้าเหลืองขายยาเสพติดแล้วกัน
คอมโบเซ็ตมีครบทุกอย่างที่เขาห้าม
ซึ่งผู้กำกับนะฮะของนครปฐมเนี่ยสืบทราบว่าพระสรรหรือนายสลันหรือเบียร์
อายุ ยี่สิบหก ปีเนี่ยปัจจุบันเนี่ยบวชอยู่ด้วยนะ ครับ
บวชเป็นพระอยู่ในวัดน้อยเจริญศุกร์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
อาชีพหลักคือลักลอบจำหน่ายยาเสพติดให้กับผู้เสพในพื้นที่
สี่ตำบลท่าพระยาอำเภอนครชัยศรีแล้วก็เขตพื้นที่ใกล้เคียง
จึงในที่สุดนำกำลังเนี่ยรวบตึงเข้าจับกลุ่มเลย
คือเขาบอกว่าจากการสังเกตการณ์นะพบว่ากุฏิของพระสรรเนี่ยเอ๊ะทำไมแปลก
มีวัยรุ่นเข้าออกตลอดเวลา ตลอดทั้งวัน

ตำรวจก็เลยประสานพระมหาเสวยกิจวังโสเจ้าอาวาสวัดน้อยเจริญสุขเนี่ย
ว่าขอดูพฤติกรรมสักนิดนึงสิขอดูพฤติกรรมหน่อย
ก่อนจะนำกำลังเนี่ยบุกเข้าตรวจค้นกุฏิของพระสรรนะฮะ
ปรากฏว่าพบไอซ์น้ำหนัก ศูนย์จุดแปด กรัม

มันอยู่ใต้พานแล้วก็วางไว้ใต้เตียงนอนอีกจุดหนึ่ง
พบไอซ์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า กรัม
ซุกซ่อนอยู่ใต้ผ้าคลุมโต๊ะคอมพิวเตอร์
แล้วก็ยึดโทรศัพท์มือถือไปตรวจสอบอีกหนึ่งเครื่อง

ไอซ์ของกลางเนี่ยเป็นของตนเองจริง ครับ
ซื้อมาจากนายต้าไม่ทราบชื่อจริงนามสกุลจริง
คนที่ขายให้เขาอายุแค่สิบเก้าปี
บ้านอยู่ตรงเขตห้วยตะโกนะฮะตำบลพะเนียดอำเภอนครชัยศรีเนี่ย
ในราคากรัมละ หนึ่งพัน บาท
แล้วก็พระเนี่ยก็จะนำมาแบ่งขาย

เรียกหยี่ปั๊วดีกว่า ก็จะนำมาแบ่งขาย
แต่ที่อยู่ในผ้าเหลืองเนี่ยใช้ผ้าเหลืองเนี่ยไว้ตบตาตำรวจ
บางหน้า ตกลงบวชไม่บวชบวช

หลังจากนั้นตำรวจก็ควบคุมพระสรรค์เนี่ยไปยังกุฏิของเจ้าอาวาส

พร้อมตั้งข้อหามีไอซ์ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็เสพส่วนนายพลชัยนะครับหรือนายสารัน
ที่พบนอนอยู่ในกุฏิขนาดเข้าตรวจค้น
ตำรวจก็นำไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด
ก็แน่นอนฉี่ก็ม่วงอยู่แล้ว
จึงตั้งข้อหาแต่เสพนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่
เสพไอซ์โดยผิดกฎหมายขนาดเดียวกันตำรวจต้องอึ้งอีกทีหนึ่ง
คือตรวจสอบโทรศัพท์มือถือที่ยึดมาได้จากนายสรร
พบว่ามีการบันทึกภาพนะฮะ
เป็นภาพถ่ายของนายสรรในชุดจีวอน
นอนกอดจูบกับเด็กผู้หญิงอายุต่ำกว่าสิบห้าปีภายในกุฏิ

เป็นคอเล็กชั่นคอมโบเลย

คอเล็กชั่นเซ็ตเลยเป็นภาพอุจาตามาก
ตำรวจจึงนำตัวนายสารันไปขยายผล
ยาเสพติดพร้อมสืบสวนหาผู้หญิงในภาพว่า
เด็กคนผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร

แล้วก็อย่างที่บอกก็ดำเนินคดีไปคือ
ไม่มีอะไรที่เขาห้ามแล้วไม่ทำ
ทำทุกอย่างที่เขาห้าม ทำทุกอย่างที่ผิด คือทำทุกอย่าง ผิดกฎสงฆ์หมด
เอ๊ะพระที่ฆ่าแล้วเอาบก

ทำไมไม่เห็นจะมีคนตามเลยก็จับผู้หญิงผู้หญิงคนนั้นไปแล้วไง

ผู้หญิงกับคนที่มาบวชเจอเจอแล้วไง
ถูก ทำไมเงียบ แฟนเขาก็สืบสวนกับคุณแม่อยู่

นางร้ายเนี่ยอีนี่ อีเนี่ยอีตัวเสี้ยมเดี๋ยวจะตบปาก
นี่แหละเดี๋ยวบ้านผีเดี๋ยวหล่อนไปคนเดียวแล้วกัน

ครับผม ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิด

บ้าเขาเป็นเวลแทนแทนตะข่าย
ไม่ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิด

ปั่นคนเดียวเลยนะตามหาพ่อ

เด็กชายวัยสิบสองปั่นจักรยานข้ามจากจังหวัดสุรินทร์นะฮะ
มาตามหาพ่อซึ่งรู้แค่ว่าพ่อเนี่ย

โดยตัวเองเนี่ยไม่มีเงินติดตัวสักบาท
ตกค่ำเริ่มไม่คุ้นทาง

กระทั่งคนที่ให้เด็กเขามาถามเนี่ย

พร้อมกับโทรหาเจ้าที่ตำรวจให้มารับ
ก่อนจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจพาไปหาพ่อ

อายุสิบสองปีครับ นะฮะ โอ้พ่อคุณ

รองสารวัตรสอบสวนสพสุวรรณภูมิ

สายร้อยเอ็ดสุรินทร์นะครับผมจังหวัดอำเภอสุวรรณภูมิ

เห็นว่ามืดแล้วเกรงว่าจะเป็นอันตรายต่อเด็ก
หาข้าวให้กินแล้วก็โทรศัพท์แจ้งเจ้าที่ตำรวจ
ต่อมาเนี่ยทางเจ้าที่ตำรวจก็ได้ถามเด็กว่าเนี่ยมันเป็นไงมายังไง
เด็กคนนี้ชื่อว่าเด็กชายพรรษาเวชตาศิษย์นะครับ
หรือว่าน้องแม็กซ์อายุ สิบสอง ปี
เรียนอยู่ชั้นปหกนะฮะโรงเรียนบ้านโดนอองจังหวัดสุรินทร์
โดยเด็กชายแม็กซ์เนี่ยอยู่ในอาการอ่อนเพลีย
เพราะปั่นจักรยานมาเป็นระยะทาง เจ็ดสิบ กิโลเมตร

แต่เขาเล่าให้ฟังว่าผมเนี่ยได้ปั่นจักรยานออกจากบ้านตั้งแต่ตีห้า
เพื่อมุ่งหน้าไปหาพ่อที่ชื่อนายโพละ

ประกอบอาชีพขายไก่ย่างริมถนนที่ร้อย
เด็กชายแม็กซ์เล่าว่าพ่อกับแม่เนี่ยแยกกันอยู่
ปล่อยให้ตัวเองอยู่กับน้องสาวอายุสิบปี

แอบออกจากบ้านแต่เช้าโดยไม่ให้ใครรู้

จนกระทั่งมืดค่ำยังปั่นไปเรื่อยนะครับผม

มาถึงบ้านคุณพัชรีพรนี่แหละ
เข้าไปสอบถามทางเขาเห็นก็เลยสงสาร

โดยในวันพรุ่งนี้ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ย
จะพาน้องแม็กซ์เนี่ยไปตามหาพ่อที่ร้อยเอ็ด

แต่เจ้าที่ตำรวจก็บอกว่ายังไม่แน่ใจนะครับ
เพราะว่านายโพละเนี่ยอาจจะย้ายขายไก่ย่างไปเรื่อย

ปั่นตั้งแต่ตีห้า แล้วน้องเอาเบาะออกด้วยนะเหลือแต่แกน ปั่นป้า เอาไม่นะ ไม่ได้นะ นะครับผม คิดถึงพ่อ นั่น ไม่ไม่ไม่ ไม่ได้ฉันเชื่อแป๊บนึงฉันเชื่อไปแล้วฉันก็ ไม่ใช่ อีบ้า อีบ้าอีเชาบ้า น้องจะเอาเบาะออกทำไมล่ะอีบ้า ถ้าเป็น
จักรยานมดดำอะใช่ เขาบอกว่าพี่เชามาแล้วขอคำคมสักสองคำ คำคมฮะเห็นพี่อ้วนๆแบบ
นี้นะครับเห็นพี่ตัวหนักๆเพราะพี่เป็นคนน่ารักไม่เบาไงครับ ท่านผู้ชมติดตามกันวันนี้กับมูไนท์ เดี๋ยวค่อยหัวเราะ เอาเดี๋ยวจะให้เขาหาคำคม เออที่แรกก็คือวันนี้ไทย งงงเออเดี๋ยวค่อยหัวเราะ ครับ

แรกดีกลางโคม่าคือหกกันยายนดาวพระหัสจะย้าย

หมอช้างก็บอกห้าราศีที่ดวงดีราศีตุลจะดีขึ้นกว่าเดิม
ราศีเมษรักเปลี่ยนแปลงดีขึ้นงานก้าวหน้าราศีกุม
การเงินดีชีวิตคู่มั่นคง
ราศีสิงศ์เริ่มงานที่ถนัดเจรจาดีการเงินดีราศีกัน
มีโชคคู่นำโชคมาให้นะฮะ
ส่วนไปห้าราศีดวงกลางมีราศีมีน
เปลี่ยนงานการเงินไม่มั่นคง
ราศีกรกฎนะฮะเดินทางบ่อยชีวิตจะวุ่นวาย
ราศีธนูธนูมีโชคด้านการเจรจางานหนัก
ราศีมังกรมีความรับผิดชอบ
นะแล้วก็มี มีทุก แล้วก็เขาบอกราศีมังกรจะมีทุกขราบเข้าราศีธนู
สองราศีที่ดวงโคม่า

ราศีพฤกษบเนี่ยนะฮะเจอศัตรูเหนื่อย ลำบาก ติดขัดเยอะ ครับ อืมโอ้โฮ
แล้วก็ราศีพิจิกษ์
เสียทรัพย์ถูกโกงมีปัญหาการทำงาน
บอกเอาไว้ในเพจของไอจีของดรเออไทยรัฐ
แต่คืนนี้เราเอาดรลักษณ์ซะหน่อย
พรุ่งนี้ดวงย้ายเดี๋ยววันนี้มูไนท์
เอาอาจารย์ลักษณ์มาดูซิว่าดาวพระรหัสย้าย
เอาแบบเจาะลึกทีละราศีเลยว่าราศีไหนดีอย่างเขาบอกของคุณเนี่ย

เดี๋ยวคุณจะได้เห็นว่ามันจะดีขึ้นแล้วยัง ยังฮะแต่เดี๋ยวเราเบรกกันต่อฮะ อ้าวปิดด้วยคำคมวันนี้ฮะ ฮะ ประโยคนี้ ครับผม นี่รายการยังไม่จบใช่ไหมเนี่ยโปรโมทรายการอะ ครับผมอ่า ฮะ คำคม วันนี้ ประโยคนี้เอาง่ายๆอยากชิมให้เอาลิ้นปิดปิดเบรกนี้นะ

ว้าวหน้าไม่รู้ตัวคุณคือบางคนได้ฟังความของอีกข้างแล้วถูกต้องไหมแอ้งจี้
ก็คือมันเป็นสาวมือตบ นะฮะกดเพราะที่เพจดังโพสต์ พวกสาวรุมสิบเจ็ดเนี่ยโมโหแย่งผู้ชาย แย่งสามี เป็นเด็กใช่ไหม อ๋อเหรอ
ซึ่งเขาบอกเขาขอชี้แจงยอมรับตบจริงแค้นจริง วันต่อมาเนี่ยถูกเขาเอาคืนแบบสิบรุมหนึ่ง อืม
จนจมูกเนี่ยเบี้ยวหัวแตกณวันนี้เขาก็ไปแจ้งความเป็นคดีความไปแล้วด้วยซ้ำไป
คือไอ้ที่เพจดังเอามาโพสต์ว่าตอนแรกเนี่ยสาวสิบเจ็ดโมโหที่แย่งสามีขอชี้แจงว่าเขาก็อย่างที่พูดอะเขาตบจริง แค้นจริง อือฮึ
คือผู้สื่อข่าวนะฮะรายงานกรณีอันนี้คือเรื่องราวเนี่ยมันเกิดจากแหม่มโพดำ
ของแหม่มโพดำเนี่ยออกมาโพสต์ถึงกลุ่มหญิงสาวประมาณสี่คน กับผู้ชายอีกสองคน ดักรอรุมทำร้ายหญิงสาววัยรุ่นอายุสิบเจ็ดปี อ่า ฮะ
เอ้า โอ้ มึงกดว้าวใคร ไม่ได้ กดว้าวก็ไม่ได้ เออไม่สนิทจะติดว้าว ครับผม

เรื่องของเรื่องเอ้ยแกกดว้าวเนี่ย
นะในที่สุดแล้วก็กระชากลงมาจากรถ

ซึ่งหญิงสาวอายุสิบเจ็ดที่ถูกทำร้าย

ทำให้คดีเนี่ยไม่คืบหน้าเสียเท่าไหร่นะฮะ

ด่าว่ากลุ่มที่มาทำร้ายเนี่ย
มันทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
คือหลังจากเพจแหม่มโพดำ

ล่าสุดถึงขนาดผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังร้านขายเสื้อผ้า
ของนางสาวสุรัสสาฉัดเพชรอายุ ยี่สิบห้า ปี
คนในคลิปที่เป็นคนทำร้ายเด็กสาวอายุสิบเจ็ดปี

โดยเขาก็เปิดเผยว่าเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา

เขายอมรับเลยว่าตนเป็นคนลงมือทำร้ายน้องจริง
แต่ไม่เกี่ยวกับการกดเว้ารูปสามีของตน
ค่เขาไปกดเว้าลูกผัวตัวเองเนี่ย ทำไมจะต้องมาทำร้ายแต่ตอนนี้ ตนกับ ถึงกับ มาตบ แล้วเขาตบเพราะอะไรครับ ไม่กล้าเล่นแล้วเนี่ยเออไม่ กล้า ไม่กล้าเล่นโซ เชียล แล้วเขา ตบเพราะอะไร เรื่องอะไร นี่ไงนะบอกตอนนี้ตนกับผัวได้เลิกลากันไปแล้ว ซึ่งความจริงก็คือน้องคนนี้กับสามีของตนเนี่ยคบกันอยู่ เอ้า ไม่เกี่ยว
มีการโพสต์เฟซบุ๊ครูป
คู่ในห้องนอนที่บ้านของเขา
นี่คือจุดเริ่มต้น ที่เคยบ้านหลังนั้นก็เขาก็เคยอยู่ก่อนเลิกลากับผัวเขาหรือสามีเขา ฮะ แล้ว อ่าอ่า
บ้านหลังนี้สร้างมาจากน้ำพักน้ำแรงของเขา นางจึงโกรธมันก็เลยบันดาโทสะ ครับ
ในที่สุดนางก็เลย ผู้ชายอยู่ไหมอะ ออกเป็นฝ่ายออกมาเองตอนมองนั้นอะแล้วก็เลยไปตบ
ในที่สุดนางก็เลยดักรอแล้วก็ทำร้ายตามคลิปนางยอมรับทั้งหมด พอหลังจากเกิดเรื่องหนึ่งวันมาวันรุ่งขึ้นหนึ่งสิงหาคม อืม
น้องมากับพวกอีกเป็นสิบเลยคนนี้ นางไปแค่นิดหน่อย น้องเอาพวกมาเป็นสิบคนเลย มาที่ หน้าร้าน โอ้ ฮะ อ๋อรอบ แรกรอบรันทู
ที่เราดูเมื่อกี้คือนางนางตบนางตบจริงแต่อันที่สิบคนเนี่ยไม่มีภาพ
คือนางบอกว่าที่ตบ อยู่ดีๆไอไปดูภาพในเฟซบุ๊กสิไปนอนอยู่บนเตียงนางอยู่ในห้องนอนนาง

จนหัวกระแทกสะบัวแตก เย็บไปสองเข็ม
จมูกตอนนี้เบี้ยวผิดรูปครับ
ซึ่งคนที่จมูกเบี้ยวคือตน
ไม่ใช่น้องไม่ใช่ น้องอายุสิบเจ็ด อืม
ตามที่เพจชื่อดังได้ลงข้อมูลไว้
ถามว่านางผิดไหม ยอมรับว่านางก็ผิดจริง อืม
แต่ก็ไม่ได้ไปคูหรือใช้พ่อที่รับราชการ
คือพ่อของของเด็กที่ยี่ห้าเนี่ยคนที่กำลังสัมภาษณ์เนี่ย
พ่อรับราชการทหารไปขู่เลย
ไม่เคยโพสต์ลงโซเชียลเหมือนกลุ่มน้องเขาเลย
อยากให้สังคมได้รับรู้หรือรับฟังความจริงจาก
คู่กรณีบ้างว่าเหตุการณ์มันเป็นมาอย่างไร
ไม่ใช่ว่าจะเอาจ้องแต่ด่า
ทุกวันนี้ไม่รู้จะเอาหน้าจะไปไว้ที่ไหนแล้ว

ก่อนที่จะทำให้คนหนึ่งจะต้องมาเสียชื่อ

เขาบอกว่าตอนนี้คดีแบ่งออกเป็นสองส่วน
ส่วนแรกคือคลิปที่ถูกเผยแพร่
อันนั้นคือคนญี่ปุ่น
สาวยี่ห้าเป็นคนโพสต์ แรกนะ ถูกต้อง

คือที่นางสาวสุรัสสาถูกทำร้ายที่ร้านเสื้อผ้าที่เอาพวกไปเป็นสิบเลย
ตบเขาจนจมูกเบี้ยวเย็บไปสองเข็ม คดีมันมีความเกี่ยวเนื่องกันนะซึ่งเป็นคดีที่ไม่ได้ยุ่งยาก เอาคืน
คาดว่าอีกหนึ่งอาทิตย์หนึ่งสัปดาห์สามารถสรุปสำนวนแล้วในที่สุด

อันนี้ ส่งฟ้องศาลดำเนินการเสร็จสิ้นอย่างแน่นอน สองส่วน

ตรงนี้วันนี้พี่เหมียวแต่งหน้าสวยจัง

แล้วก็จะตกหนักบางที่ที่ไหนบ้างรู้ไหม

ที่เป็นฝั่งอ่าวไทยเท่านั้นเองนะฮะระวังอันตรายจากฝนตก
บนภูเขาอะแล้วก็ไหลลงมาเป็นแบบดินถล่มอะไรเงี้ยส่วนกรุงเทพนั้นมีปริมาณฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉันเห็นตกทุกวันเลยว่ะ เออวันที่ วันวันที่ห้าคือวันนี้วันนี้วันที่ห้านะมดดำกรมอุตุเขารายงาน เมื่อวาน เมื่อวานมดดำมันงง มัวแต่ห่วงสามี เออวันที่ห้ากันยายนนี้คือวันนี้เนี่ยนะคะกรมอุตุก็รายงานว่าร่องมรสุมครับผม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไหว้แล้ววันนี้ ไหว้แล้ว เออ ฮะ ได้เลื่อนมาพาด
บนของภาคเหนือลาวและเวียดนามตอนบน
ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังปก
ลักษณะชนิดเราจะมีฝนเพิ่มขึ้น

ขอให้ประชาชนระวังเรื่องฝนตกหนักนะคะกับที่มันจะสะสมบนเขา

แล้วมันก็จะมีน้ำน้ำแบบว่าที่เราไม่คาดคิดน้ำป่าไหลมาเพิ่มด้วยนะฮะ
เราเชื่อว่าท่านผู้ชมเองแล้วก็พิธีกรทั้งหมด
เราเป็นลูกค้า ซื้อตู้เย็นประจำอยู่แล้วพี่เช้า

ทำไมต้องไปซื้อตู้เย็นอีพี่เช้าฉันไม่เข้าใจเธอ

ก็โดน นะฮะเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่าง

เขาบอกว่าเนี่ยเวลามองตู้เย็นแล้วเหมือนมองพี่เช้า

ฉลองทั่วไทยลดให้ทั้งห้าง

เพื่อเป็นการขอบคุณคนไทยนะคะ
ด้วยการคืนกำไรให้ลูกค้าได้ช็อปคุ้มแบบจัดเต็ม
พร้อมโปรโมชั่นถ้าหากว่าช็อปครบ สี่แสน บาท
ก็รับฟรีไปเลยทองคำหนัก หนึ่ง บาทมูลค่า สองหมื่นหนึ่งพัน บาท
และก็รับเครดิตเงินคืนสูงสุด สองแสนหนึ่งหมื่น บาทด้วยนะคะ
ช็อปด้วยเครดิตบัตรเครดิตของธนาคารกรุงเทพ

หรือว่าผ่อนชำระหรือว่าผ่อนชำระหรือว่าผ่อนทั้งร้าน

กับสถาบันชั้นนำอีกมากมายมากมายเลยนะ
บอกว่าทำบ้านนี่มันจะต้องใช้เงินสดอันนี้ผ่อนได้ยี่สิบเอ็ด
สาขาทั่วไทยนะคะโฮมโปรทุกสาขา
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาแล้ว
ถึง ยี่สิบสี่ กันยายนครั้งเดียวในรอบปีค่ะ
ครับผมนะช่วงฉลองครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีนี้นะครับผม

รับส่วนลดเพิ่มสูงสุด สามร้อย บาทครับ
แล้วนำส่วนลดที่ได้ใช้ซื้อสินค้าที่โฮมโปร
ได้เลยทุกสาขาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม

เมื่อช็อปครบ ห้าพัน บาท คุณก็ได้รับส่วนลดเพิ่ม
ลดเพิ่มสามร้อยบาทตั้งแต่หนึ่งหมื่นบาทขึ้นไป

แม่มันลดอะไรช่วงนี้เนี่ยอยาก

เครื่องปรับอากาศจาก สี่หมื่น กว่าก็เหลือ สามหมื่น กว่า

คุณก็จะได้สินค้าราคาพิเศษเราไปดูซิว่า
สินค้าโปรโมชั่นราคาพิเศษเขามีอะไรกันบ้าง
สแกนปุ๊บรับส่วนลดทันทีทันใจ

อย่างที่มดดำบอกเวลาทำบ้านใช้เงินเยอะ

มันผ่อนของเนี่ยถือว่าเลิศนะเพราะยี่สิบเอ็ด
ไม่ได้ของได้ของคืนเยอะมากถูกต้อง
นย์เปอร์เซ็นต์ สองปี นี่ไง ใครคะ โดนไปกี่ไปกี่เครื่องคะ มีคนถามว่าโดนไปกี่เครื่อง

ก็ตู้เย็นสี่ไมโครเวฟสอง

สมัยพี่พวกเพื่อนผู้ชายเขาให้รถผู้หญิงนะ

ใช่ ของผมชอบแจกตู้เย็นไง
เปิดมามีช่องแช่แข็งด้วยเออเฟีย

บ้าเปิดมามีช่องแจ้แข็งมันก็ต้องมีสิวะ
อีบ้าตู้เย็นอะไรไม่มีช่องแจ้แข็ง
มันไม่ได้หมายถึงช่องแช่แข็งธรรมดาหรอกมัน

แหมตื่นเช้ามาก็ลองน้ำใส่กระมังแล้ว
หลังจากเมื่อวานที่แอนอลิชาออกมาพูดกล่าว

ถึงนู่นแหละ เรื่องนั้นแหละ

กลับมากับข่าวใส่ไข่
คุณ กินช็อกกี้ได้ค่ะ ได้ค่ะ มี ได้ฮะ โอ้สุดยอดเลยครับ ผม

ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแบบว่า

ที่แบบมาจากญี่ปุ่น ยืนกินอยู่ข้างวัว

ฉัน เขา เขาวางมาหลายเดือนฉันไม่เคยมีใครพูดอย่างนี้ ยืนกินอยู่ ข้างลูกวัวเลยเนี่ย อยาก ให้ซื้อกินอยากให้ซื้อกินกันพี่พี่เหมียวลองกิน เนี่ยเหมือนยืนข้างลูกวัวหม อ อีเซา ชู่ขนาดพี่หนุ่มคิดว่าเนี่ย กูกินมาหลายเดือนแล้ว เก็บก่อนเก็บ ก่อนเดี๋ยวเขาไม่ต่อสัญญา อีบ้า
อยู่ข้าง ก็เป็นรสนมไงเออเนี่ยกลิ่นหอมนม

นางก็ขอร้องว่าเฮ้ยขอจบเรื่องเจนนี่เถอะ
แล้วก็คนก็ถามว่านางมีแฟนใหม่หรือเปล่า
ยากเขาบอกว่าหลังจากที่ให้สัมภาษณ์ครั้งล่าสุด
ว่าได้มีโอกาสปรับความเข้าใจเจนนี่
นะฮะเทียนโพสุวรรณหรือยัง
ริงแล้วเรื่องนี้วุ้นอยากให้จบแล้วนะคะ
วุ้นไม่อยากจะพูดอะไรมาก ถ้าพูดไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีอะไรมั่วๆตามมาอีก ค่ะ
ที่สำคัญวุ้นคิดว่าวันนั้นวุ้นได้ทำ
ได้พูดสิ่งที่วุ้นอยากจะพูดออกไปหมดแล้ว
วุ้นเชื่อว่าเวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเอง
ส่วนกรณีของการรวมตัวของเพื่อนในแก๊งจริงแล้ว
มันก็มีกันอยู่เรื่อยอยู่แล้ว นะฮะแต่จะคบแก๊งหรือเปล่า ใช่
อันนี้วุ้นเองก็ไม่แน่ใจพูดอย่างนี้นะ
เพราะอย่างวุ้นเองตอนนี้ก็มีงานหนักพอสมควร
ถ้าหากมีเวลาว่างตรงกันวุ้นก็จะไปสักทีนึง
คือจะไม่ได้มีการแพลนไว้ล่วงหน้า
แล้วเขาก็ถามว่านาง คุณเซนหรือคุณเชน
นางมีแฟนใหม่หรือยังไฮโซไนเนี่ย
หลังจากที่ฝ่ายชายเนี่ยโพสต์ภาพร่วมเฟรมลงอินสตาแกรมเนี่ย
จนแบบว่ามีการเปิดเพื่อนไปแซวว่าเปิดตัวเหรอเปิดตัวเหรอ
แค่รูปเดียวเองคือวันนั้นเราไปแค่ไปกินข้าวจริง
แล้วก็ถามแล้วนะว่า มันไม่ได้มีอะไร
นางบอกนางบริสุทธิ์ใจมากแค่ไปกินข้าวปกติ

แต่เขาเข้ามาแซวกันแบบโอ้โห
เพราะอย่างที่วุ้นเคยบอกว่าวุ้นไม่อยากรีบร้อนเรื่องความรัก
แต่หากวุ้นตัดสินใจจะคบกันจริง

ไอ้นั่นแหละเปิดตัว คนไหนแฟนใหม่ออฟปองศักดิ์
เป็นทายาทโรงแรมดังครับคุณผู้ชม

สำหรับนักร้องหนุ่มเสียงดีนะฮะคนนี้

แต่ก็ยังแอบเขินนิดนะฮะ

บางทีก็เห็นด้านหลังบ้างนะฮะ

อีบ้า ทำเอาหลายๆคนอยากรู้เหลือเกิน ใส่

นะฮะประสานกันแล้วก็ถ่ายไว้ นะครับ ว่า

หลายคนก็อยากจะเข้าไปเผือกเหลือเกินว่าเป็นใครนะ

มีท่าทีเหมือนจะเป็นหวานใจของน้องอ๊อฟปองศักดิ
ว่าเข้ามาคอมเมนต์หัวใจกันตลอดเลย
ส่งรูปหัวใจ เขาบอกว่าอยากจะรู้ว่าผู้ชายอยู่โรงแรมอะไร
ก็คือให้ไปดูที่เขาจะไว้เช็คอินใช่ไหม
โรงแรมไหน ถูกต้องนะครับผม หมายถึงว่าผู้ชายทำงานในโรงแรม
ไม่รู้ เขาบอกเป็น เจ้าของ ไม่ไม่เขาบอกเป็น ทายาทเลยเป็นเจ้าของโรงแรมนะครับผม
กับเพื่อนว่าเฮ้ยคนนี้แฟนฉัน

แล้วผู้ชายที่ว่ามาใส่หัวใจคนไหนคนไหนขอดูชื่อหน่อยดิ
นี่ไงคนที่นะครับน้องออฟเนี่ยโพสต์รูปตัวเองพร้อมแคปชั่นว่า
อ้วนคิดถึงคุณจังอ๊อฟแทนตัวเองว่าอ้วนอ๊อฟเรียกผู้ชายว่าอ้วน
โดยหนุ่มปริศนาคนนี้เข้ามานะคอมเมนต์อีก
เนี่ยก็สวนกลับไปนะครับบอกว่า

แล้วก็เป็นรูปอีโมจิเนี่ยมีรูปหัวใจอยู่ตรงปาก

ตอนนั้นก็เปิดแฟนเปิดตัวแฟนอย่างนี้แหละเปิดไป

ซื้อ Hermès ให้ว่ะ เลิศมา อุ้ยออฟก็อุ้ยวันดีคืนดีก็ผู้ชายก็บอก ญาติป่วย เอาก็ล้านหนึ่งไงเธอ ก็ลดสิ เออ อ้าว
ร้านหนึ่งปรากฏโกเว้นก่อนปรากฏกลับมาปุ๊บเอาแอร์เมสก็ปลอมแหวนเพชรก็ปลอมแอฟ

ก๊อฟเกรดเอไหม Instead of red shoe ครับผม
พรุ่งนี้นะคะ คุณชมพู่อารยาเอฮาร์เก็ต จะคลอดแล้วเข้าสู่เข้าสู่โค้งสุดท้าย
อย่าไปเรียกว่าโค้งเรียกว่าพรุ่งนี้ถึงแล้วนี่

ฝดค่ะนางเอกซุปตาของเรานะคะตอนนี้ใกล้จะได้เจอกับลูกแฝดในท้องเต็มทีแล้ว

พรุ่งนี้ค่ะรายการสามแซ่บนั้นจะไปถ่าย
เทปล่าสุดเนี่ยนะคะที่เขาทำไปก็คือมีแพทย์มีเบ้นแล้วก็มีกระแต

มาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ให้ชมพู่ได้เตรียมตัวเข้าห้อง

และด้วยความเป็นแฟชั่นนิสต้าสาวชมพู่ประกาศว่าจะเตรียมจ้างเมคอัพ
อาร์ติสชื่อดังไว้ประจำตัวของเขาคือป้อมวินิต

ก็พรุ่งนี้ได้เลิกผ่าคือวันที่หกกันยา
และรายการสามแซ่บนั้นจะไปถ่าย
แต่คงไม่ถึงกับถ่ายทอดสดนะ

นางจะไปอยู่โรงพยาบาลเดือนหนึ่งเหรอเอากระเป๋าไปสิบใบ

อ๋อเหรอ สิบวันสิบใบ ใช่ นางจะเอาไปทำไมเยอะแยะวะ

เดี๋ยวเตรียมตัวดูบรรยากาศเต็มเลยในสามแซ่บ

ถูกต้องพี่พรานบุญมโนรานะ
บุญเนี่ยเราเชื่อไหมคนที่นครนะฮะ
ใช่นครป่ะแองจี้นคร
เขาบูชากันหนักมากสำหรับพานบุญ

โนลาได้แล้วก็ถ้าสมมุติคุณดูมูไนท์คืนนี้
แล้วคุณได้มีโอกาสไปยกฐานพระ

เพราะว่าพระเจ้าอาวาสนะพี่เรากำลังจะกลับ

หมอลักษณ์จะมาฟันทงเกี่ยวกับดาวพระหัสย้ายด้วยนะฮะ

กลับมาเจอกันอีกครั้งกับมูไน

สวัสดีครับ สวัสดีครับ